แต่คราวนี้ถึงคิวของฝรั่งน้อยเจ๊เกลแอบิเกลลูกของคุณแม่ชมค่ะ
บอกเลยว่าโชว์สเต็ปโยกแบบถูกใจชาวเน็ตมากเวอร์
จะเป็นยังไงติดตามกันค่ะกับช่วง

ไม่เสียชื่อทายาทลูกสาวหมอลำซัมเมอร์จริงคุณค่ะ
ก็จะใครซะอีกล่ะคะถ้าไม่ใช่เจ๊เกลลูกแม่ชมพู่อารยา

อายุมาเป็นอุปสรรคของผู้สาวมักม่วนเด้อค่ะเด้อ
โยกโยกโยกอู้อะย่อย่อย่อ

เป็นไงล่ะจ๊ะหน้ารถแห่อ้าวจัดไปเลยเจ๊แก้ว

แถวหน้าเท่านั้น

แถวหน้าเท่านั้น
ไป
ติโทจองฟลอหน้าฮ้านม่วนผู้เดียวมันบ่ถึก
อ้าวขอลากมือพี่เลี้ยงพร้อมตะโกนหา
อีแม่ แม่ แม่ มาเต้นนำกัน
เป็นตาฮักแท้ฝรั่งน้อย

บอกแล้วว่าบรรยากาศหน้าห้างเนี่ยมันอดใจไม่ไหว
เจ๊เกียวตัวน้อยก็เลยจัดไปถูกใจแฟน